แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่รู้ว่าจะไปไหน
มีอีกหนึ่งงานที่อยากจะแนะนำแล้วก็อยากจะพาไปค่ะ
จะพาไปเที่ยวงานวันเกษตรและเทคโนโลยี
ที่นี่นะคะเขารวบรวมเรื่องราวที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี
วิถีชุมชนไม้ดอกไม้ประดับ
แล้วที่สำคัญนะคุณจะได้เจอกับช้างแมมมอสด้วย
จริงนะเคยเห็นหรือเปล่าช้างแมงมอส
ช้างแมมมอสโอ้ต้องย้อนกลับไปหลายล้านปีเลยนะ
ล้านปีไปหาไดโนเสาร์ก่อน
โอ้โหเก่าแก่มากแต่ว่ามาที่งานนี้ได้เจอแน่นอนนะคะ
ไปที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน

เขามีการจัดงานวันเกษตรและเทคโนโลยีอีสานครั้งที่เจ็ดขึ้นค่ะ
ภายในงานก็จะมีกิจกรรมพร้อมกับแหล่งเรียนรู้ของดีมากมายเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาการเกษตรและเทคโนโลยีต่าง
จำหน่ายอาหารสินค้าแล้วก็ทั้งแบบอาหารสดอาหารแห้งผักเผือก
มีหมดเลยคุณรวมไปถึงจำหน่ายพันไม้ดอกไม้ประดับและต้นไม้ด้วย

เท่านั้นยังไม่พอยังมีแปลงพืชผักแบบเกษตรอินทรีย์กว่าสามสิบไร่
แล้วก็ยังมีโซนไม้ดอกที่มีสีสันสวยงามมากมีหลายดอกเลยนะคุณ
มีทั้งดอกทานตะวันนะคือดอกทานตะวันช่วงนี้เขาจะบานรับแสงอาทิตย์
เป็นธรรมดานะคะมีดอกทันตะวันชูช่อสวยงามรับนักท่องเที่ยวมากมาย
แต่ที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ก็คงหนีไม่พ้นเจ้านี่ไปดูค่ะ
นี่ บอกแล้วว่าจะพาไปดูแมมมอส
นี่คือหุ่นฟางช้างแม่มอสคู่ค่ะคุณ
ชูงวงโอ้โหลักษณะคล้ายอุ้มลูกอะเอาไว้ในงวงเห็นไหมคุณประคอง
เป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะเป็นภาพที่สวยงามมากเลยค่ะ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้เนี่ยก็ต้องหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูป
หรือว่าเดินไปถ่ายรูปบริเวณนี้เป็นที่ระลึกกันไปนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานปฏิมากรรมทางการเกษตรที่ยิ่งใหญ่มาก
เพราะมันคือหุ่นฟางอะคุณ คุณดูสิหุ่นฟางแมมมอสต้องใหญ่ขนาดไหน ครับ
ใช่ไหมโอ้โหสวยงามมากนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวชมไปร่วมกิจกรรมต่างในงานนะคะ
ก็อยากจะเชิญชวนไปกันได้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์
งานนี้เขาจัดยาวไปจนถึงวันที่สามมีนาคมเลยนะคะ
ก็คือวันอาทิตย์ยังมีเวลานะคะ
ใครอยู่จังหวัดใกล้เคียงหรือว่าอยู่ที่สุรินทร์นะ
ก็สามารถไปเที่ยวชมงานเกษตรและเทคโนโลยีที่นี่ได้
ที่เราเชิญชวนคุณผู้ชมเอาไว้ว่าจะทำยังไงเพื่อคลายร้อนไปสุรินนี่ก็ได้นะ
คุณผู้ชมนะงานที่เขามีเรื่องของธรรมชาติแบบนี้
ดอกมงดอกไม้ต้นมงต้นไม้นานาพันธุ์เพียบเลย
มันจะช่วยให้คลายร้อนเวลาเห็นอะไรเขียว
แล้วก็ต้นไม้มันก็ช่วยลดโลกร้อนด้วยไงถูกไหม
อะไรเขียวมันจะคลายร้อน
ทำไมคุณจ้องมองอะไรเขียว ตรงนั้นมีอะไรเขียวคะคุณ คุณบอกมาคุณชนะ

อ๋อหมายถึงสตรอเบอรี่ใช่ไหม

ยอเย็นแน่ทำหน้าตาดีๆหน่อย
เพราะว่าคุณผู้ชมเขาชมคุณมาว่าน้องใบตอง

คุณผู้ชมเขาชมน้องใบตองมาเยอะว่าสวยขึ้น

งามตะกานตาโอ้ยสวยน่าคืนสู่ธรรมชาติจริงเลย

ปล่อยให้คุณผู้ชมเขาชมก็พอแล้วอะ
ฟังคำชมของคุณชนะนี่ต้องแบบกันกรองดี
เวลาคุณชมดิฉันไม่ค่อยเชื่อ
เหมือนเวลาที่ฉันชมคุณก็เชื่อไม่ได้นะ
เอาพวกเราจะชมกันเองยังไงก็รู้กัน